ระยองค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นนำกระบะแต่งซิ่ง
แล้วมาเบิร์นยางกลางถนนเลยทีนี้มันก็โอ้โห
ทั้งเสียงเอ่ยทั้งควันเอ่ยอย่างนี้นะคะ
สร้างความเสียหายความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่เขาอยู่ในระแวกใกล้เคียง

โอ้โห ดำมาเลยเชียวค่ะพี่ควัน ควันดำมากแล้วเสียงมันก็ดังมาก
แล้วนี่คือบนถนนนะ คือถนนเลยอะค่ะ รถกระบะคันนี้เนี่ยเบิร์นยางแล้วก็เร่งเครื่องอย่างแรง
ควันดำพุ่งจากท่อไอเสียฟุ้งกระจายแบบไม่เกรงใจใครอะนะคะ
คลิปนี้เนี่ยเพจดังจังหวัดระยองซุมระยองเนี่ยเขานำมาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความว่า
อีกแล้วปลวกแดงวัยรุ่นเบิร์นยางรถกระบะควันดำเสียงดัง
ท่ามกลางเสียงเชียร์ของพรรคพวก บนถนนใกล้งานคอนเสิร์ตใกล้ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
หลังจากที่นำคลิปมาลงในเพจก็แน่นอนล่ะค่ะคนแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์
คอมเมนต์กันเพียบเลยต่อมาผู้สื่อข่าวนะคะ
เดินทางไปที่พื้นที่เกิดเหตุบนถนนสายวังตะผินซอยสุพรรณหมู่สี่ตำบลปลวกแดง
ที่จังหวัดระยองค่ะก็ไปตรวจสอบดูจุดที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปสอบถามชาวบ้านระแวกใกล้เคียงแต่ก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลหรือว่าพูดอะไร
บางคนบอกว่านอนไปแล้วเลยไม่ได้ยินเสียงอะนะคะ
จากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็ยังไปสอบถามเจ้าหน้าที่ด้วย
พันตำรวจโททศพลเปรมกมลสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.ปลวกแดงบอกว่าทราบ
เรื่องนี้แล้วค่ะและส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสืบหาเบาะแสคนขับรถกระบะ
เนี่ยค่ะมีรอยยางด้วยนะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน
รู้ทะเบียนรถคันก่อเหตุแล้วด้วยแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้นะคะ
อื้อหือไม่น่าจะมีใครชอบนะคะเนี่ย แม่มาทำแบบนี้ควันก็ดำด้วยเนาะ เออ ใช่ค่ะ